กวินปืนโหดพ่อแม่ของกวินเดินทางไปกราบศพ
แล้วก็กราบเท้าพ่อแม่ของเหยื่อปืนโหดที่กวินปลิดชีพไปครับ

ความรู้สึกที่อธิบายยากจริงนะคลิปนี้
สำหรับคุณพ่อนะฮะใช่ฮะ
เมื่อสักครู่นี้ก็คือนายกิติกับนางสุพัทรา
ซึ่งเป็นคนที่กราบนะฮะเป็นพ่อแม่ของกวินแสงนิรกุล
กราบเท้าคุณพ่อของรัฐวิทย์
รัฐวิทย์อายุสามสิบสองปีเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
คือเซเว่นอีเลฟเว่นที่โดนกวินยิงไปเป็นศพที่หนึ่ง

พ่อแม่เขาก็มาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่คือวัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรี
นายอธิวัฒน์ก็คือคุณพ่อของรัฐวิทย
บอกจริงไม่ต้องมาขอโทษหรอกให้ไปกราบศพจะดีกว่า
แต่ทางนี้ก็อยากจะมากราบคุณพ่อด้วย
ในฐานะที่ลูกของทั้งสองคนก่อเหตุอุกชะกันไปครับ
พิธีเป็นไปอย่างเศร้าโศกเสียใจ
เมื่อวานนี้ถึงวันที่เข้าสู่การเผาแล้ว

เป็นไปอย่างฉุกระหุกยังไม่มีใครทำใจได้
คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทั้งหลายยังทำใจไม่ได้ฮะ
เป็นไปอย่างฉุกระหุกเป็นไปอย่างทารุณ
แล้วไม่มีใครคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้กลางเมือง
จริงเนี่ยญาติท่านก็มีเมตตามาก
อโหสิกรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอโหสิกรรม
แต่คนทำควรจะต้องได้รับโทษและชดใช้กรรมตามกฎหมายครับ
นี่คือการเผาศพที่สองส่วนก่อนหน้านั้น
พี่สุขสรรค์ที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่เสียชีวิตเป็นศพที่สองเนี่ย
เผาไปก่อนแล้วเพราะว่าแกติดโควิด

นี่คือคดีที่ยังอุกชะกันสะเทือนขวัญของเราหลายๆคนครับ